เล่าเรื่องของนักแสดงแล้วก็นักร้องสาวน้องไข่มุกรุ่งรัฐกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
วันก่อนเนี่ยน้องเจอกับอุบัติเหตุทางรถยนต์
คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยนะเป็นปีชงร่วมของน้องไข่มุกค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ที่ประสบอุบัติเหตุกันไป

เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสได้เจอน้องไข่มุก
เจ้าตัวเนี่ยก็เล่าให้ฟังทันทีนะคะว่าพี่ปีนี้หนูชงร่วมค่ะ
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าเขาให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพกับเรื่องอุบัติเหตุ
ทีนี้ผ่านมาสองเดือนเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
ไข่มุกก็เลยชิงประสบอุบัติเหตุเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นขณะที่น้องเนี่ยกำลังจะเลี้ยวรถออกจากซอย
ซึ่งคู่กรณีเนี่ยก็กำลังจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วเขาก็มาปะจ๊ะเอกันก็คือเฉียวชนชนกันนะคะ
แต่ว่าโชคยังดีที่ตัวเองไม่เป็นอะไรมาก
ส่วนตัวเนี่ยน้องไข่มุกเชื่อว่าเป็นเพราะว่าน้องสวดมนต์แล้วก็ทำงานกู้ภัยช่วยเหลือคน
ก็เลยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย

ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามอาการของน้องนะ
น้องบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากพี่
เราก็เลยถามต่อเรื่องของป้ายทะเบียนรถเนาะ
ซึ่งไข่มุกเองก็บอกมาเรียบร้อย
และไม่ได้บอกแค่ป้ายทะเบียนรถนะคุณผู้ชม
บอกเลขอายุวันเดือนปีเกิดของตัวเองมาให้ครบเลย
เรียกว่าจัดเต็มให้แบบเต็มคาราเบลเลยค่ะ

อายุหนูหนูเกิดพศสามเก้าค่ะ

ความหวังของทุกเดือนจะมีแบบสองรอบ

มีความสุขมากทุกครั้งที่เราจินตนาการว่าเราถูกแบบรางวัลที่
หนึ่ง อ้าวคันนี้คิดเร็วคันนี้คิด

เลขอะไรบ้างอายุยี่สิบเจ็ดเกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบ

เจ็ด อ่า สองเจ็ด สอง

มีการโชว์เลขโชว์ไม้โชว์มือนะคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะ
เคราะห์ไปแล้วหลังจากนี้มีแต่สิ่งดีแน่นอน
ใช่แล้วค่ะแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องป้ายทะเบียนรถ
อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ
พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราค่ะ
จ๊ะนงพนีนี่รถเขาสวยด้วยป้ายทะเบียนเขาก็สวยคุณ
ป้ายทะเบียนแดงแบบนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมพี่แจ๊คเลขอะไรนะ เจ็ดแปดสาม
ใช่แล้วค่ะนี่มาพร้อมกับแคปชั่นทักดังว่า
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะสู
ตอนนี้เราสามคนแล้วก็นักเสี่ยงโชคแฟนบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ก็หวังไปแล้วแหละว่าวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยมันต้องได้มันต้องโดนนะ
ส่วนนักแสดงหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าไปร่วมกิจกรรมงานบุญใหญ่มหากุศล
กับการเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าที่จังหวัดสมุทรสาคร

และในทุกวันพี่อาร์ตเขาก็จะมีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากเราด้วย
เมื่อวานนี้ค่ะพี่อาร์ตเขาโพสต์คลิปคลิปนี้
พร้อมกับบอกว่าเลขเด็ดคือเวลาของคลิปเลขหลุม
ให้ดูเอาเองว่าเวลาเท่าไหร่
คือศพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยที่เบลออยู่เนี่ยนะคะ
เป็นศพที่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะคุณผู้ชม
ซึ่งเวลาของคลิปนี้ก็คือหนึ่งนาทีสิบวินาที
ส่วนเลขหลุมคือเราแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยได้พยายามดูแล้ว
แต่ว่ายังมองไม่เห็นนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าใครพบเห็นจะเข้ามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะคะ
นี่ก็เป็นการรวบรวมตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมแบบเยอะนะจุกนะ